คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ค่ะมีลูกชายพาพ่อวัยแปดสิบหก
ลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานที่สพเมืองอ่างทองนะคะ
เพราะว่าคุณพ่อวัยแปดสิบหกคนนี้เขาป่วยเป็นโรคหอบหืด
ตอนแรกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งก่อน
แล้วก็ต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลอ่างทอง
ปรากฏว่าพอไปที่โรงพยาบาลอ่างทองเนี่ยเข้าห้องไอซียู
แล้วเหมือนกับมีเจ้าหน้าที่ในห้องไอซียูเนี่ย
มาเหมือนกับทุบที่หน้าอกของคุณพ่อสามครั้ง
จนทำให้บาดเจ็บอย่างนี้ค่ะเขาก็เลยโชว์แผลให้ดูเลย
โชว์อาการบาดเจ็บเหมือนกับซี่โครงร้าวอะ
ซี่โครงหักไปเลยแบบห้าซี่อะ
แล้วก็ตอนนี้มีอาการปวดมากมีรอยร้าวด้วยนะคะ
ก่อนที่จะไปแจ้งความที่สพเมืองอ่างทอง
ตัวลูกชายบอกว่าคือติดต่อไปที่โรงพยาบาลอ่างทองแล้ว
ให้ตรวจซี่โครงข้างขวาแต่ยังรอผลอยู่
แล้วก็ถามไปที่ห้องไอซียูแต่ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนให้คำตอบ
โทรศัพท์ไปที่เบอร์โทรศัพท์ของผู้มนุยการโรงพยาบาล
ก็ไม่รับสายติดต่อใครไม่ได้ไม่มีคำตอบ
ก็เลยไปโรงพักไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
นายสมพงศ์พระเสนวัยแปดสิบหกปีคนนี้ค่ะเป็นคนเจ็บนะคะ
ตอนนี้ก็ต้องนอนอยู่บนเตียงเพราะว่ายังเจ็บอยู่เลยนะคะ
คุณตาสมพงศ์บอกว่าเจ็บหน้าอกอะค่ะหายใจไม่สะดวก
ตอนนี้ใช้ชีวิตแบบปกติไม่ได้เลยก็เลยเปิดเสื้อให้ดูเลยนะคะ
ซี่โครงร้าว ตอนนี้รู้สึกจุกจุกที่ลิ้นปี่
จะลุกจากเตียงจะไปไหนจะไปห้องน้ำคือเดินไม่ไหวแล้ว
ต้องเรียกลูกให้ช่วยคุณตาสมพงศ์บอกว่า
ถูกพยาบาลห้าคนนะคะจับล็อกแล้วมีพยาบาลคนนึง
ผมสั้นใส่ชุดสีเขียว เดินมาต่อว่า
ต่อว่าคุณตาว่าทำไมไม่นอนเฉยลุงจะดิ้นทำไม
ทำไมทำพฤติกรรมแบบนี้ แล้วพยาบาลก็ทุบไปที่หน้าอกสามครั้ง
จนเจ็บมาจนทุกวันนี้เนี่ยก็โชว์ให้ดู
สาเหตุที่ถูกทุบเพราะคุณตาเนี่ยถูกมัดมือ
ถูกมัดตัวเอาไว้แน่นแล้วหายใจไม่ออก
คุณตาบอกว่าพยายามจะตะโกนบอกว่าให้พยาบาลมาช่วยคลายเชือกให้หน่อย
มันแน่นมากมันหายใจไม่ออกแต่คุณตาใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ด้วย
พูดก็ไม่ได้คุณตาก็เลยนึกวิธีเรียกพยาบาลว่าจะทำยังไงดี
ก็เลยใช้เท้ากระทืบเตียงให้เสียงมันดัง
พอพยาบาลเดินมาหาก็ตั้งใจว่าเออให้พยาบาลช่วยคลายเชือกให้
แต่พยาบาลกลับเข้าใจผิดคิดว่าที่คุณตาเอาเท้ากระทืบเตียง
เป็นการขัดขืนการรักษาไม่เชื่อฟังหมอ
คุณตาบอกว่าพยาบาลก็เลยทุบไปที่หกอกคุณตาสามครั้งค่ะ
ผมก็ต้องใช้ตีนเนี่ยกระแทกกระแทกให้เขาเห็น ให้ให้คลายไอ้ที่ที่ที่มัด
จะทำไงล่ะก็เหลือแต่ตีนที่
มันแต่งตัวคล้ายหม้อเหมือนกัน แต่งชุดเขียวอะไรใส่หมวกใส่เมืองกัน
แต่เด็ก ผู้ชายผู้หญิง เด็กเด็กผู้หญิงทั้งนั้นครับก็เจ็บเนี่ยครับแล้วอกเข้าไปที่โครง
เจ็บเจ็บมากที่สุดตรงนี้ที่มันทุบเนี่ยนะ
ก็ทุบจนพูดง่ายๆว่าของที่ยัดไปกระเด็นลุกเข้าไปโน่นนะถึงจะโอยได้นะไม่งั้นพูดไม่ได้
นายสมโพธิพลเสนลูกชายอะนะคะก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่าตัวคุณตาเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ถูกแมลงเข้าตาเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมาก็คือพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็เลยมีอาการปวดหัว
หายใจเหนื่อยหอบทางครอบครัวก็พาไปโรงพยาบาลสามโก้พอไปถึงเนี่ย
ทางโรงพยาบาลบอกว่ามีภาวะน้ำท่วมปอดด้วยก็เลยส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลอ่างทอง
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดอุปกรณ์การแพทย์จะครบครันกว่า
แต่ว่าระหว่างที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอ่างทองเนี่ยค่ะไม่มีใครรู้ว่าถูกทำอะไรบ้าง
เพราะคุณหมอไม่อนุญาตให้ตามเข้าไปในห้องไอซียู แต่ว่าตอนที่ถูกนำตัวมาพักฟื้นที่ห้องพิเศษ
ตัวคุณตาก็บอกว่าถูกพยาบาลทุบที่หน้าอกตอนนั้นครอบครัวก็ไม่เชื่อนะคะ
เชื่อว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นเพราะว่าลูกสาวคนเล็กก็เป็นพยาบาลอยู่ที่นี่
ก็ไม่น่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นสาเหตุที่หน้าอกมีรอยร้าว
หรือต้องมัดมือมัดตัวคุณตาสมพงศ์เนี่ยทางครอบครัวก็เข้าใจว่าก็น่าจะเป็นวิธีการรักษาของคุณหมอ
จริงๆแล้วไม่ได้ติดใจเหตุผลในการรักษา แต่ติดใจอยากจะให้โรงพยาบาลชี้แจงก็คืออาการซี่โครงร้าวและรอยบวมฟกช้ำว่ามาจากสาเหตุอะไรค่ะ
พ่อบอกว่าเขาเจ็บหน้าอกนะเขาบอกเขาเล่าให้ฟังว่า โดนเจ้าหน้าที่ทุบมา ทีแรกทางลูกๆอะก็ไม่มีใครเชื่อ
มือเนี่ยเราเข้าใจนะเข้าใจมัดมือแล้วก็รัดที่อกเนี่ย
เราเข้าใจว่าถ้าคนไข้คนไข้เจ็บหนักหรือว่าดิ้นทุลนทุลายเนี่ย
มือไม้อาจจะว่าไปดึงสายยางออกได้ใช่ไหมล่ะ
ตรงนี้เราก็ไม่ไม่ติดใจอะไรหรอกเราอยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่เขาออกมาชี้แจงว่า
มันเป็นขั้นตอนการรักษาหรือเปล่านะเพราะว่าที่ว่าคนไข้บอกว่าโดนทุบหน้าอกมาเนี่ย
แต่ถึงทำไมมีซี่โครงร้าวมีรอยช้ำเนี่ย มันมันเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาหรือว่ายังไง
ใช่ไหมล่ะเพราะเราไม่ได้เรียกร้องอะไรมากนี่เราก็แค่ว่าให้เขามาอธิบายให้เรา หายสงสัยเรื่องการเจ็บตัวของพ่อเนี่ย
ทีนี้ฟังทางโรงพยาบาลนะครับที่ได้ชี้แจงนายแพทย์นรงคันธกุลดุษฎีรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลอ่างทอง
ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นบอกว่าทางโรงพยาบาล ได้รับตัวคุณตาสมพงศ์มารักษาด้วยภาวะการหายใจล้มเหลว
ยืนยันว่าตลอดช่วงการรักษาไม่มีพยาบาลคนไหนขึ้นไปคล่อมตัวคุณตาเลยนะครับเพื่อทำการทุบหน้าอกตามที่คุณตาบอก
ทางโรงพยาบาลบอกว่ายอมรับว่าระหว่างการรักษาจำเป็นต้องใช้เชือกมัดมือแล้วก็ช่วงอกเอาไว้เพื่อป้องกันคนไข้ดิ้น
ซึ่งจะทำให้ท่อช่วยหายใจหรือท่อปัสสาวะหลุด โดยการใช้เชือกผูกร่างกายผู้ป่วยเป็นหลักสากลของการรักษา
แต่ผู้ป่วยส่วนมากจะไม่ชินและเกิดความรำคาญจึงอาจทำให้มีการดิ้นหรือปัดทำให้สายต่างๆหลุดออกได้จึงจำเป็นต้องมัดเอาไว้
ทางโรงพยาบาลจึงสันนิษฐานว่าปัจจัยที่คุณตาสมพงษ์ได้รับบาดเจ็บที่ซี่โครง คาดว่าน่าจะมาจากช่วงจังหวะการถอดใส่ท่อช่วยหายใจ
แล้วพยาบาลจับมือคุณตาสมพงศ์ไขว้ผสานกันไว้ แล้วก็เอากดไว้ที่หน้าอก เพื่อให้ใส่ถอดเครื่องช่วยหายใจได้อย่างสะดวก
ทางพยาบาลอาจมีการกดที่แรงเกินไป ส่วนสาเหตุ ที่ซี่โครงมีรอยร้าวแล้วก็ฟกช้ำนั้นยังไม่ทราบว่าคุณตาสมพงศ์บาดเจ็บเนื่องจากอะไร
เพราะว่าหลังจากที่คุณตาบอกกับพยาบาลว่าเจ็บที่หน้าอกหายใจไม่สะดวก ก็ได้พาคุณตาไปเอ็กซเรย์ดูอาการแล้วแต่ไม่พบว่าซี่โครงมีรอยร้าวหรือมีอาการฟกช้ำ
ทางโรงพยาบาลอ่างทองจึงอยากให้ทางครอบครัวนำคุณตาสมพงศ์มาเอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่งแล้วก็นำผลเอ็กซเรย์ที่ไปตรวจจากโรงพยาบาลชุมชนมาเทียบเคียงอีกครั้งหนึ่งโดยยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ร้าวแต่ว่าแต่ว่าอยากให้ ตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อยืนยันว่าตกลงว่าตกลงว่ามันที่เขาเห็นเนี่ยจริงไม่จริง
บางทีมันมีรอยบางรอยซึ่งซึ่งมันไม่ยืนยัน

สู้กันบางทีแรงของเราเรากดต่าง
แล้วเหมือนกับระหว่างพยาบาลถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิง
บางทีเนี่ยน้ำหนักที่ลงเนี่ยมันก็บางทีก็ลงได้ไม่เท่ากัน
แล้วอีกอันหนึ่งคนไข้บางคนก็แรงเยอะ

เพราะว่าทางครอบครัวของคุณตาสมพงศ์บอกว่า
ไปตรวจมาแล้วรอบหนึ่งคุณหมอบอกว่ามีร่องรอยซี่โครง
ข้างขวาซี่ที่ห้ามีรอยร้าว
ที่หน้าอกที่ใบหน้ามีรอยเขียวช้ำ
แล้วก็ปวดมากปวดถึงขั้นที่จะต้องไปโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง

แล้วก็เลยเอาหลักฐานต่างเหล่านี้ไปแจ้งความ

ผู้บริหารโรงพยาบาลก็ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงแล้วค่ะ
ว่าใช้เวลาสองสามวันก็จะทราบเรื่องราวว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ยืนยันว่าที่ผ่านมาทางโรงพยาบาลไม่เคยมีบุคลากรที่ไปทำร้าย
หรือบริการผู้ป่วยแบบไม่ได้มาตรฐาน
ตามบทบรรยัติของกระทรวงสาธารณสุขเลย
แล้วก็ที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องร้องเรียนอะไรมาก่อนเลยนะคะ